ข่าวอุบัติเหตุดูแล้วย้อนดูตัวครับ ไปดูนาทีชีวิตที่รถเก๋งเนี่ยฝ่าไฟแดง
พุ่งชนรถจักรยายนกระเด็นเลยนะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่เขาบอกสาหัส
ทำไมถึงสาหัสลองดูซิ นี่ฮะลอยลงมาโอ้โหจักรยานโอ้โหโอ้โ ฮ
นี่แหละครับถึงสาหัสครับเป็นนาทีที่รถเก๋งฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ทั้งรถทั้งคนขี่เนี่ยกระเด็นครับลอยขึ้นไปบนฟ้านะฮะ
แล้วลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสสังเกตเห็นจักรยานเนี่ย
จะปั่นตามมาแล้วเหยียบซ้ำซะด้วยเหตุเกิดบนถนนพหลโยธิ
บริเวณกลางสี่แยกศรีทรายมูลตะบนรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายครับ
จังหวัดเชียงรายคนขับรถเก๋งคือนางสาวพวงมาลัยพริบไหว
ขับรถเก๋งคันดังกล่าวมาจากแยกแม่กรครับมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูง
จะไปห้าแยกพ่อขุนเมงราย พอมาถึงที่สี่แยกศรีทรายมูลเนี่ยนะครับ
จังหวะเป็นไฟแดงแทนที่จะหยุดไม่หยุดครับเร่งส่งไปเลยรถแล่นข้ามสี่แยก
ชนกับรถจักรยายนแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะฮะ นายชาวนวัฒน์ปัญโยอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
ขี่มาจากแยกดอยสะเก็นผ่านผ่านกลางสี่แยกพอดีนะครับ
จนเป็นเหตุการณ์อย่างที่ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิด
จังหวะเดียวกันครับจักรยานตามหลังมอเตอร์ไซค์มานะครับ
ก็มาชนซ้ำ ทำให้นายชาวนวัฒน์คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ
หมดสติไปเลยเป็นตายเท่ากันเขาบอกแบบนั้นอาการ
เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
และจะควบคุมตัวนางสาวพวงมาลัยคนขับรถเก๋งนะครับ
ไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไปถ้าดูจากภาพแบบนี้นะฮะ ค่ะ
มันมันแดงแล้วครับมันไม่ใช่เหลืองแก่หรือส้มนะฮะ
แล้วส้มเนี่ยหรือว่าแดงเหลืองของคุณเนี่ยนะฮะ